อืมคุณผู้ชมคะที่เพชรบูรณ์ค่ะมีเหตุการณ์ น้องชายก่อเหตุฆ่าพี่สาวนะคะ
ครับ คือเป็นพี่น้องกันแท้ด้วยน้องชายเนี่ยเอามีดขอกระหน่ำฟันไปที่หน้าของพี่สาวจนเสียชีวิต
พี่สาวนอนอยู่ค่ะเลือดในสาดเต็มมุ้งเลยค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จไปที่บ้านร้างข้างกันนี่แหละค่ะเป็นบ้านของพี่ชายอีกคนไปนอนคุมโปรงอยู่
ครับ เขาอ้างว่าแบบนี้หลอนเห็นว่าเหมือนจะมีคนมาขืนใจพี่สาว ก็เลยฆ่าซะเลย อ่า
แต่ไม่ใช่ที่กำลังฆ่าอยู่คือพี่สาว นี่ไง ผู้ชายคนนี้นะคะในเจมส์ โอ้โห
อายุสามสิบสอง ค่ะ นี่คือจะไปล้อมจับอยู่ใช่ไหมฮะ
ตำรวจสพวังโป่งไปจับที่บ้านร้างของพี่ชายอีกคน
เขาคลุมคลั่งด้วยเขาหลอนด้วยตอนจับได้ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย

นี่นะคะไปสอบสวนต่อที่สพวังโป่ง
เมื่อช่วงแปดโมงค่ะแปดโมงเช้าที่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่หนึ่ง
ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
นางสาวภูนทรัพย์อายุสี่สิบแปดปีนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน

ศพเนี่ยมีผ้าห่มมุ้งก็ร่วงลงมาคลุมร่างอยู่

ผนังบ้านก็มีรอยเลือดสาดกระเซ็นเต็มผนัง
สภาพศพคือถูกฟันที่ใต้ริมฝีปากด้านขวา
คอด้านหลังถูกฟันอีกสามแผล
คอด้านหน้าด้านขวานะคะถูกฟันอีกสี่ห้าแผล
นี่ค่ะครับหลายแผลมาก
ที่เกิดเหตุมีเส้นผมสีดำคาดว่าเป็นของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
หล่นเป็นกระจุกอยู่แบบนี้นี่นะคะกองอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีมีดขอเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ใกล้ศพ
คนพบศพคนแรกคือนายสะท้อนอายุสี่สิบสอง
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต เป็นพี่ชายของคนก่อเหตุนะคะ
ไปส่งนักเรียนมาก็แวะมาดูพี่สาวครับ มาดูพี่สาวก็ มาเจอพอดี

คนฆ่าแก อันนี้น้องชายเขาแหละ เขามีปากมีเสียงกันเรื่องไงครับ มันน่าจะเบอร์เหล้าเป็นเบอร์เหล้า สาดกับ

บอกว่าเมื่อเช้าก็ออกมาส่งลูกไปโรงเรียน

ปกติบ้านหลังนี้นายสะท้อนก็อยู่กับพี่สาวด้วย
แต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดทุกวัน
เพราะว่าทำงานในป่าก็เลยย้ายออกไป
แต่ก็จะมาหาพี่สาวเกือบทุกวันนะคะ
เมื่อเช้าเอกใจสภาพบ้านมันดูผิดปกติ
ประตูห้องนอนแง้มอยู่เฉยเลย
สะท้อนก็เลยเดินเข้าไป
เห็นในเจมส์น้องชายคลุมโปรงอยู่บนที่นอน
ของบ้านเขาเองที่อยู่ใกล้กัน
ก็ถามว่ามาทำอะไรตรงนี้
เจมส์ก็เปิดผ้าห่มวิ่งสวนออกไป

สะท้อนก็เลยออกมาแล้วไปดูพี่สาวที่นอนอยู่ตรงห้องโถงกลางบ้าน

พี่สาวคือนอนเสียชีวิตอยู่ก็เลยรีบแจ้งตำรวจค่ะ

จุดแรกก็คือที่บ้านพี่ชายอีกหลังหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน

เจ้าหน้าที่ก็ไปหาอีกจุดหนึ่งคือบ้านร้างของพี่ชายอีกคน
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่สามสิบเมตรก็เจอ

ใส่กางเกงยีนขาสั้นแล้วพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวออกมาจากบ้านนำตัวไปสอบสวน
เจมส์ก็บอกแค่สั้นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็บอกแค่ว่าไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรพูดจาวกไปวนมางงงอะนี่นะคะ
แต่ว่านายสะท้อนเนี่ยบอกว่าคือครอบครัวเขามีพี่น้องแปดคน
บ้านก็อยู่เนี่ยค่ะเรียงติดติดกันตรงนั้น
บ้านหลังนี้ปกติพี่สาวจะอยู่คนเดียว
พี่สาวไม่ได้ทำงานสุขภาพไม่ค่อยดี
ในเจมส์น้องชายที่ก่อเหตุฆ่าพี่สาวเนี่ยนะ
ไม่ทำงานอะไรเลยวันกินแต่เหล้า
แล้วระยะหลังเนี่ยกินเหล้าหนักถึงขั้นมีอาการคลุ้มคลั่ง
สาเหตุคาดว่าในเจมส์คงไปขอเงินพี่สาว
จะเอาเงินไปซื้อเหล้าแต่พี่สาวไม่ให้
ก็เลยคลุ้มคลั่งเอามีดกระหน่ำฟันพี่สาว
พี่สาวเสียชีวิตนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามถามในเจมส์แหละ
ว่าทำไปเพราะอะไรเนี่ยในเจมส์ก็ได้แค่หลอนนะคะ
ผู้จาวกไปวนมาบอกว่า
เห็นคนจะเข้าไปขืนใจพี่สาวก็เลยฆ่าซะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
เมื่อช่วงเย็นก็จัดเตรียมงานศพกันแล้ว
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะคือน้องชายแท้เลยนะคะเนี่ย

แต่ก็แน่นอนว่าคุณไปฆ่าพี่สาวแล้ว